สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีไปเจอคลิปภาพเหตุการณ์คลิปหนึ่ง
กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ครับ
มีพ่อค้าขายน้ำส้มคันรายหนึ่งหัวใสครับ
ผสมน้ำปลาปลาแล้วก็หัวเชื้อของน้ำส้มลงไป
น้ำส้มของเขาแล้วก็ไปเรียกขายให้กับนักท่องเที่ยวที่พัทยาครับ
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นบอกว่า
เป็นการทำลายอาชีพของพวกเขารวมทั้งภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาด้วยครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีผู้ใช้งานเฟซบุ๊คชื่อว่าจันทรพรจันทรพรจี๊ดเจริญนะครับ
เล่าบอกว่ามาที่ท่ามเรือเพื่อข้ามไปก่อล้านบังเอิญเห็นคนเห็นแก่ตัว
น้ำส้มคันเป็นขวดคือเอาขวดกรอกน้ำปลาปลา
แล้วก็เอาหัวเชื้อน้ำส้มใส่และเขย่าอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ผู้ที่ชมคลิปต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อว่าการกระทำของชายคนนี้
ส่วนใหญ่ไม่พอใจที่ใช้กลโกงหลอกลวงผู้บริโภคและเกรงว่าหากดื่มไปแล้วจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่ท่ามเรือท่องเที่ยวแหลมบารีไฮเมืองพัทยาที่ชนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นท่าเทียบเรือข้ามไปยังเกาะล้าน
โดยเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยอยู่ที่หน้าร้านอาหารอิตาเลียนที่ปิดบริการไปแล้วครับแต่พบว่ายังคงมีขวดพลาสติกตกอยู่แต่ว่าไม่พบชายในคลิป
ด้านป้ากองครุฑจรครับอายุห้าสิบสองปีแม่ค้าขายไก่ทอดตรงจุดที่ถ่ายคลิปก็บอกว่า
ชายคนนี้เนี่ยเห็นเป็นประจำครับแต่ก็ไม่ได้ไปสนใจอะไร
บครูอายุหกสิบห้าปีแม่ค้าขายน้ำซึ่งก็ขายน้ำส้มคันด้วยกันเนี่ยบอกว่า
ไม่รู้เห็นกับการกระทำของชายคนในคลิป
แต่ยืนยันว่าน้ำส้มร้านของตนนั้นคันจากน้ำส้มแท้
มานานแล้วและไม่เคยคิดทำแบบนี้
รวมทั้งให้สังเกตน้ำส้มของร้าน

แล้วก็ชิมรสชาติแล้วจะรู้ว่าเป็นน้ำส้มคันแท้จริงครับ
กินดูมีเนื้อด้วยนะเขาผสมเนื้อมาด้วย ไหม อ่า มีเนื้อไหมอ่า เราอยากให้พูดให้มันให้นักเที่ยวมัน
ไม่มีใช่เราไม่มีอะไร
อันนี้แต่ว่าของเราอะรับรองรับประกันไง
ตกต่างกันเพราะว่าเรามีเนื้อนะ น้ำส้ม อ่ามีเนื้อส้ม

ส่วนทางด้านของ นางปานรอมโสอุดมนะครับ
อายุสี่สิบหกปีแม่ค้าน้ำส้มอีกรายหนึ่งก็บอกว่า
เขาพูดลักษณะเดียวกันก็คือว่า
คือน้ำส้มจะต้องมีเนื้อส้มผสมอยู่

เมื่อดื่มแล้วจะรู้ทันทีว่าเป็นน้ำส้มแท้
ไม่ใช่เอาน้ำปลาปลามาผสมครับ

แม่ค้าพ่อค้าที่ขายน้ำส้มคันอยู่

กับภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวระดับโลก

อยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไป
จัดการกับชายในคลิปให้เร็วที่สุดด้วยครับ